มาค่ะป้ายแดงอยู่เลยหายไปซะงั้น

เมียป้ายแดง เพิ่ง แต่ง กันหมาดๆ เข้าหอคืนเดียว อ้าว โอ้ ยคิดว่า รถเออ อ้อ
แต่งเมียป้ายแดงมาหมาดเข้าหอกันคืนเดียวเท่านั้นเอง

เออและตอนท้ายเจอไม่เจออะยังไงเนี่ย
ตอนถ่ายรูปยังน่ารักกันอยู่เลยอะนะ

นายชัยสิทธิ์ค่ะชาวโพเอน
อายุสามสิบห้าปีเขาเป็นอดีตทหาร

ก็ไปขอความช่วยเหลือจากนักข่าวที่ปราจีนบุรี
ขับรถถูตะเวนตามหาเมียค่ะ
บอกว่าเหมือนรู้ข่าวมาว่าเนียหมี
หนีมาทำงานอยู่ที่แถวปราจีนบุรี

พบรักกับนางเสานุษย์อายุ ยี่สิบห้า ปี
นุษย์เนี่ยไม่ใช่คนไทยนะคุณนักข่าว

คบหากันมาสักได้หนึ่งปี

ทำหนังสือผ่านแดนไปได้สามวัน

ไปถึงที่บ้านเจ้าสาวฝั่งนู้นเลย
สปลาว ถูกจ้ะ คือไปแต่งฝั่งนู้นเหรอ

เขาบอกว่าหลังจากพิธีต้องเข้าห้องหอถูกไหม

ตัวเขามีธุระฝั่งไทยเรื่องงานต้องกลับมาก่อน
ก็เลยคุยกับเมียป้ายแดงที่เพิ่งเข้าหอกันเมื่อคืนน่ะ

ปรากฏรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ
เมียรักไม่มาและไม่ติดต่อมาด้วย
ตัดสินใจกลับไปหาพ่อแม่ฝ่ายหญิงจนรู้ว่าอ้าว
พ่อแม่บอกว่าเอ้าก็ผู้หญิงกลับไปแล้ว

ตัวเองก็เลยคิดได้ขึ้นมาว่าเอ๊ะหรือว่าถูกหลอกให้แต่งงาน
ตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจที่สภ.เมืองอุดรธานีค่ะ
ตำรวจบอกเป็นคดีแพ่งให้ตามฝ่ายหญิงมาเจรจากัน
หนุ่มเอ็มอดีตทหารรายนี้เลยตัดสินใจ
เอาโซเชียลก็แล้วกันเห็นโซเชียลก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น
ตัวเองก็เลยโพสต์ขอความช่วยเหลือผ่านเฟซบุ๊ก
ปรากฏโอ้โหด้านมีคนมาแอบอ้างเป็นนักข่าว
บอกเดี๋ยวตามหาให้แต่ขอห้าพัน
เขาบอกหูโชคดีนะเกือบโอนยังไม่ได้โอน
ก็เลยตัดสินใจขับรถตามหาเมียตัวเองที่ปาจีน
สุดท้ายมาเจอนักข่าวจริงค่ะแล้วก็เลยขอความช่วยเหลือ
นักข่าวท่านนี้ก็เลยประสานตำรวจสภศรีมหาโพธิ์
สั่งให้ชุดสืบสวนออกตามหา
แต่ระหว่างนั้นเขาบอกว่านางเสานุษย์เมียค่ะ

เมียค่ะคำแรกที่จะพูดไม่ได้บอกคิดถึงแต่อย่างใด
แต่พ่นคำด่าตั้งแต่คำแรก

เมียค่ะแล้วก็บอกว่าเงินค่าสินสอดก็เหมือนค่าเข้าห้องหอนั่นแหละ

เอ็มบอกพยายามอ้อนวอนขอเถอะเมียจ๋าอย่าเลิกกันเลย

แล้วมันเป็นยังไงคุณอยากฟังไหม อะลอง ฟังค่ะ อยาก ฟัง
เราหลอกให้พี่ไปเราทำไม
ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกไปเอง ไปเองอะไรมีหลักฐานแชทอยู่ ไม่ได้บังคับมึงบอกบังคับไหม เอาให้พูดดีๆหนูพูดดีๆพูดกับพี่ให้ มันดี ๆพูดให้ มันดี ๆให้มันจบแล้วเราเอาเงินเอา เออก็พูดดีๆไง ก็อยากให้มันจบ
คุยกันจบ นะ ทองนี่คือมึงกับกูนี่คือ คืออะไร อ๋อ
เราคุยกับพี่บอกว่าเราจะเริ่มต้นชีวิตกันใหม่

เราจะทำงานทำมาหากินด้วยกัน

แล้วคบมากันต้องเป็นปีก็ต้องดูอกดูใจกันอยู่แล้ว

แล้วไปเข้าหอคืนเดียวแล้วทำไมถึงแบบอ้าวแล้วทำไมถึงเอาเงินแล้วไปเลยล่ะ

เอ็มกลับมาไทยเมียบอกจะตามมาปรากฏเมียหนีไปทำงานปลาจีนแล้วยังไง

และขอสินสอดคืนได้ไหมเพราะพี่น่ะหมดไปเป็นแสนแล้ว
ถ้าไม่รักก็ไม่ต้องให้เขาเอาสินสอดไปขอไปแต่งอะไรกันที่ลาว

นะไม่ต้องถามแล้วแหละว่ารักหรือเปล่า